ตามองเลยนะครับศึกซักฟอกนะฮะ
เขาบอกว่านายยกรัฐมนตรีพร้อมด้วยห้ารัฐมนตรี
เตรียมเลยฮะโดนเขย่าแน่
โดนขยี้สะอาดเลย เออนะฮะเพราะหลังจากที่ทางหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
นำโดยนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านในสภาพผู้แทนรัศดร
ยื่นยติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านตามยติที่ยื่นนะโอ้โหเจ็บแสบทั้งนั้นเลยนะครับ
ทีนี้ฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คือเวลาประมาณสักแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้เดินทางมาถึงที่อาคารรัฐสภาเกียรติกาย
เพื่อที่จะโอ้โหเข้าร่วมฮะ
ในการที่จะฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ผู้สื่อข่าวถามท่านนายกนะตะโกนถามแบบนี้นะครับ

ท่านนายกได้พูดคุยกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ความสัมพันธ์ในพักร่วมรัฐบาล
หลังมีกระแสข่าวว่ามีการไลน์หาพลเอกประวิทธิ
เรื่องสอสอกดดันให้โหวตไม่ไว้วางใจตนเองนั้น
นายกรัฐมนตรีหันมาตอบไหมคุณ
ไม่ฮะไม่ได้พูดอะไร
แต่ส่งสัญญาณตอบกลับเพียงแค่พยักหน้านะครับ
พยักหน้าเป็นอันเข้าใจกัน

จากนั้นผู้สื่อข่าวตะโกนถามอีกนะครับว่าวันนี้
สิงหาคมวันของศึกซักฟอก

นายกรัฐมนตรีตอบว่าอะไรไปฟังเสียงกันนะครับ
นายกตอบสั้นหลังจากนั้นก็ไปใส่เสื้อเกราะ
เพื่อจะเข้าไปสู้รบปรบมือในศึกซักฟอกนี้นะฮะ

แต่ทีนี้ครับถ้าเราไปดูยติที่ทางผู้นำพักฝ่ายค้าน
เขาได้ยื่นว่าจะอภิปรายอะไรบ้าง
คุณเขาบอกว่าคนแรกเลยที่เราต้องโดนเนี่ย
คือนายกรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีคุมโควิดล้มเหลว
ไร้ภูมิปัญญาไร้องค์ความรู้
จิตสำนึกรับผิดชอบไร้คุณธรรมจริยธรรม

ไร้ความสามารถที่จะเป็นผู้นำประเทศ
บริหารโควิดล้มเหลวล็อกดาวน์ขาดการศึกษา
วัคซีนล่าช้าเลื่อนลอยทำเศรษฐกิจพัง
ประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
เขาเรียกว่าเป็นโอหังคลั่งการเมือง
โอ้โหคุณแค่นายกก็โดนไปแบบนี้แล้ว

คุณอนุทิน คุณอนุทินชาญวิรากุลรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

บอกว่าเป็นคนคุยโม้โอ้อวดทุจริต

ส่งผลให้การบริหารงานของกระทรวงสาธารณสุขล้มเหลว

คนที่สามคือนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน
บอกว่าไร้ความรู้ความสามารถในการบริหารกระทรวงแรงงาน
ทำให้แรงงานได้รับผลกระทบทั้งระบบ
ส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศรุนแรงนะฮะ
กรณีคนตกงานใช้ชีวิตตามยฐากรรม
แล้วก็เกิดคลัสเตอร์คนงาม
ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
แล้วก็แสวงหาผลประโยชน์แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย
จำได้ไหมที่เป็นข่าวเนี่ยคุณศักดิ์สยามเนี่ยนะครับ
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหก
เป็นรายต่อไปนะครับก็ในเรื่องของการบริหารงานด้านการเกษตรล้มเหลวทั้งระบบและก็มีการทุจริตต่อหน้าที่แล้วก็คนสุดท้ายคนหนึ่งนะฮะก็คือนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับเขาบอกว่าฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างรุนแรค่ะง

ดูนี่เวลาหนักๆส่วนใหญ่นี่คือเป็นคุณเอ่อเป็นนายกกับคุณ อนุทิน รวมกัน สามสิบสาม ชั่วโมงที่เหลือก็จะเป็นคนละชั่วโมงอะนะคะ ครับเออครับ นะฮะโอ้จริงๆเรื่องนี้อยากถามอาจารย์สุภาพนะ